แล้วก็มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจจากสพ.

ทีนี้ก่อนการประชุมค่ะคุณผู้ชมนักข่าว
มีโอกาสคุณเต๊ะนะคุณเต๊สัตวรรษไปร่วมด้วย

เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณหญิงหมอนะคะ
ย้ำกับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ
คุณหญิงหมอท่านมีต้นทุนทางสังคมที่สูงมาก
แล้วคนในสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะฝากความหวังไว้กับท่านมาก
แล้วแม่คุณแตงโมก็ฝากความหวังไว้กับท่านมาก

ในฐานะผู้รับเรื่องร้องเรียนจากคุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วเป็นคณะกรรมาธิการชุดนี้ด้วย
แล้วอีกหมวกหนึ่งก็คือเป็นผู้สังเกตการณ์
ตามคำเชิญของกระทรวงยุติธรรมที่ไปร่วมการผ่าศพรอบสอง
เก็บข้อมูลมาตอบคำถามและข้อสงสัยของคุณแม่ของคุณแตงโม
คุณผู้ชมสำหรับการประชุมเมื่อวานนี้
คุณหญิงหมอพูดประเด็นคือตอนก่อนเข้าไปเราก็สัมภาษณ์

คุณหญิงหมอบอกว่าเมื่อวานนี้เชิญหลากหลายหน่วยงานมาก

ทีนี้คุณหญิงหมอตั้งคำถามไปที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานถามไปว่าท่านได้เก็บหลักฐานอะไรบ้าง
คือคุณหญิงหมอบอกว่าครั้นจะเอาข้อมูลทางนิติเวช
มาตอบคำถามอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้หลากหลายส่วนมาประกอบ
ไม่ว่าจะเป็นการสอบปากคำคนบนเรือการตรวจพิสูจน์หลักฐานต่าง
ถามไปที่พิสูจน์หลักฐานรู้ไหมคะ
ว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานตอบกลับมาว่ายังไง
ไม่ค่อยบอกอะไรเลยนะคะบอกแค่ว่าตรวจวันนี้ถึงวันนี้
แล้วทุกอย่างเป็นความลับในสำนวนคดี
ทีนี้คุณหญิงหมอถามต่อถามไปว่า
เอ๊ะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตอนที่ท่านทำหน้าที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
ท่านได้เอาข้อมูลศพไปประกอบไหม
รู้ไหมคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานตอบว่ายังไง
ตอบไม่เกี่ยวผมทำหน้าที่แค่เก็บหลักฐาน
ไม่ได้เอาข้อมูลจากศพไปประกอบในการรวบรวมหลักฐาน
คุณหญิงบอกว่าแหมตอบมาแบบนี้นะรู้สึกชักไม่ค่อยสบายใจแล้ว
จริงตามหลักการมันต้องทำควบคู่กัน

คือหมอพยาธิวิทยาบอกว่าเป็นแผลที่เกิดขึ้นก่อนตายใช่ไหม
มันต้องไปขยายผลต่อว่าก่อนตายเนี่ยก่อนตกน้ำหรือหลังตกน้ำ
แล้วใครต้องไปขยายผลต่อก็ไม่ใช่พิสูจน์หลักฐานเหรอ
นี่ตัวอย่างว่าคุณต้องเอาข้อมูลจากศพไปประกอบ
แล้วคุณบอกว่าคุณทำงานแยกส่วนผมทำงานเก็บหลักฐาน

อะไรจมน้ำไปด้วยรู้ไหม คำว่าบูรณาการ มันจม อะไรคะ ใช่ เนี่ยพี่เบิร์ต

การรวบรวมพยานหลักฐานตามหลักสากลนะตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ต้องได้ข้อมูลจากศพก่อนก่อนที่คุณจะไปทำงาน
แต่กลายเป็นว่าคุณไปเก็บอะไรก็ไม่รู้มา

แต่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บไปสิ
ค่ะ ทำแบบไม่ได้ร่วมงานกันเลย

แผลต้นขาขวาด้านในเนี่ยพยาธิวิทยาเนี่ย
ชี้ชัดแล้วบอกว่าเป็นแผลก่อนตายใช่ไหมพี่เบิร์ต

ตกน้ำหรือหลังตกน้ำมันก็มีจุดเดียวก็คือบนเรือ

คุณทำแล้วหรือยังถ้าบอกว่าทำแล้ว
ก็ต้องทำแบบบูรณาการแบบพี่เบิร์ตบอกไป

แต่คุณหญิงหมอก็บอกว่าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ
มันก็ยังสามารถพอจะพิสูจน์ได้ว่า
แผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นก่อนตกน้ำหรือหลังตกน้ำ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นค่ะคือเรื่องน้ำในลูกตา
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญพอสมควรนะคะ
มันสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการทำงานของตำรวจเลย
ตรวจแล้วอะไรนะคะไม่พบแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกาย

นั่นสิคะคุณหญิงหมอบอกว่า
เนี่ยไปตรวจร่างกายห้าคนไม่พบแอลกอฮอล
แต่กลายเป็นว่าพอไปตรวจน้ำในตาของคุณแตงโม
กลายเป็นว่าไปพบค่าแอลกอฮอลเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ก็ในเมื่อน้ำในตาของคนตายเนี่ยยังพบค่าแอลกอฮอล์เลย

หรือที่คนบนเรือสิ่งมีชีวิตทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย

หรือว่าจะบอกว่าคุณตังโมดื่มแอลกอฮอล์คนเดียวเหรอ

โอ้ยภาพที่ตอนไปเติมน้ำมัน
ก็แจกแก้วกันจะครบทุกคนอยู่แล้ว
แล้วก็บอกว่าเอาไปตั้งกี่ขวดนะคะ

ทีนี้เรื่องของการตรวจพบสารยูเรีย
บนแผ่นอนามัยของคุณแตงโมเนี่ยคุณหมอบอกว่า
คือตอนนี้มันยังไม่ชี้ชัดได้นะคะว่า
คุณแตงโมฉี่หรือไม่ฉี่ท้ายเรือ
มันยังตอบตรงนั้นไม่ได้ต้องเอาหลักฐานอื่นมาประกอบด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคำให้การของทั้งห้าคน

ยังคงวกวนนะคะเพราะฉะนั้นในชุดกรรมธิการชุดนี้
เขาก็เลยเรียกร้องไงบอกว่าให้เอาทั้งห้าคนไปเข้าเครื่องจับเท็จ
และที่สำคัญต้องไปเอาข้อมูลจากเรือ
ที่บอกว่าพิสูจน์หลักฐานเก็บหลักฐานแล้วเอามาประกอบด้วย
ถึงจะตอบได้เป็นองค์ประกอบร่วมกันนะคะว่า
สุดท้ายแล้วคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือจริงหรือเปล่า
อีกหนึ่งประเด็นที่คุณหญิงหมอพูดเมื่อวานนี้

เพราะแม่ก็สงสัยเหมือนที่ชาวเน็ตสงสัยว่า
คุณแตงโมถูกทำร้ายร่างกายก่อนตกเรือหรือเปล่า
คุณแม่บอกว่าคุณหญิงหมอบอกว่า

คุณแตงโมโดนทำร้ายร่างกายก่อนตกเรือนะคะ
น้ำในลูกตาที่คุณหมอก็ได้ตรวจแล้ว
ก็พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอลเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณหมอได้ตรวจพยายามดูซิว่ามันจะมีวิธีพิสูจน์ได้
ไหมว่ามีปัสสาวะ เป็นการปัสสาวะณตายก็คือตรวจหายูเรีย

แล้วก็ส่วนบาดแผลก็ได้ที่บอกไปแล้วว่านอกจากแผลที่ ขาขวา
ยังมีรอยช้ำที่ต้นขาซ้ายสิ่งที่สงสัยณจุดที่มันดูน่ากลัว
คุณแม่เขาห่วงว่าน้องคุณแตงโมจะโดนทำร้ายตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
ตอบได้ว่าไม่มีแต่ว่าเรายังหาคำตอบอยู่ว่า
ต้นเหตุแห่งการตกลงไปในน้ำคืออะไรและบาดแผลทั้งหมดเกิดจากอะไร
ประมาณนั้นยังอันนั้นยังดำเนินการต่อซึ่งคุณแม่เขาคงวางใจหมออยู่แล้วล่ะค่ะว่าทำให้
เรื่องนี้ในการพูดคุยกันก็ได้พูดคุยแล้วก็คงจะหารือในวันนี้

สิ่งที่ต้องตอบก็คือก่อนตาย

คือนักข่าวก็ถามคุณหญิงหมอด้วยนะคะว่า
ลึกแล้วคุณหญิงหมอเชื่อไหมว่าคุณแตงโม
ไปฉีดท้ายเรือแล้วก็ตกลงไปในน้ำ

ไม่เอาหมวกของอดีตผู้อำนวยการนิติวิทยาศาสตร์

ลูกผู้หญิงจิตสำนึกของลูกผู้หญิงทุกคน
ใครจะไปฉีดท้ายเรือตรงนั้นในขณะที่เรือแล่นคะ
โอ้โหแล้วคุณหญิงหมอบอกว่าดูจากชุดด้วย

แต่อย่าเอาไปอย่าเอาไปประกอบหรือว่าเชื่อมโยง
กรณีที่ตรวจแผ่นอนามัยไม่เจอยูเรียนะคะ

คือไอ้ตอนนี้เดี๋ยวต้องเอาไอ้ผลการตรวจแผ่นอนามัยเนี่ย
ไปประกอบกับผลวิจัยต่าง
ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาประกอบด้วย
ว่าถ้าเกิดว่าคุณแตงโมฉี่แล้ว
แล้วก็อะไรนะคะแผ่นอนามัยเนี่ยถ้าเกิดตกน้ำไป
มวลน้ำเจ้าพระยาเยอะขนาดนั้นเนี่ย
แผ่นยูเรียเนี่ยมันจะละลายหายไปหรือยังคงอยู่

เช่นลองให้ใครสักคนหนึ่งนะไปฉี่
แล้วก็ค่าแผ่นอนามัย

ให้เท่ากับที่คุณแตงโมอยู่ในน้ำอะ

ว่าคนปกติแล้วเวลาไปฉี่
แล้วใส่กางเกงในแล้วแผ่นอนามัยติด

คราบยูเรียเนี่ยมันจะละลายไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคุณหญิงหมอบอกว่าต้องรอคำตอบ
ซึ่งก็ต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่างเชื่อมโยงกันนะคะ
แนวทางการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย